ส่วนเมื่อวานในช่วงเช้ามีการประชุมคอรมอนะครับ
ต่อพี่น้องชาวขอนแก่นนะครับ รวมถึงเรื่องของการเข้าไปตรวจสอบพื้นที่ผนังกั้นน้ำที่พังเสียหายนะครับ
โดยเมื่อช่วงบ่ายวานนี้หลังประชุมคอรมอเสร็จสิ้น
นายกรัฐมนตรีก็รุดเดินทางจากกรุงเทพไปที่จังหวัดขอนแก่น
พร้อมกับรับฟังการบรรยายสรุปสถานการณ์น้ำท่วมในภาพรวม
จากผู้ว่าราชการจังหวัดขอนแก่นผู้ว่าสมศักดิ์จังตระกูล
แล้วก็อธิบดีกรมชมประธานนายสมเกียจประจำวง
จากนั้นนายกรัฐมนตรีนะครับเดินทางไปยังตำบลบึงเนียมอำเภอเมือง
เพื่อเยี่ยมและให้กำลังใจผู้ปฏิบัติงาน
โดยขอบคุณเจ้าหน้าที่ที่ได้ช่วยการแก้ปัญหาให้กับประชาชน
และยังบอกว่าสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สิบ
ได้รับสั่งอยู่เสมอว่าให้แก้ไขปัญหาให้ประชาชนให้ได้มากที่สุด
แม้วันนี้จะทำไม่ได้๑๐๐
แต่ว่าตัวเองก็ยืนยันนะครับจะดูแลให้ดีที่สุด
ขณะเดียวกันประชาชนต้องปรับตัวเอง
และขอให้รับฟังข้อมูลจากกรมอุตุนิยมวิทยา
แล้วก็ข้อมูลจากภาคส่วนที่เกี่ยวข้อง
รวมถึงข้อมูลจากตนเองด้วย
อย่าฟังเพียงหมอลำอย่างเดียว

ค่ะ ผมวาดอนาคตให้ท่านดูให้ฟังนะมันสุดแต่ว่าท่านจะเชื่อผมหรือไม่ ถ้าเชื่อมีความ

ต้องไปหาอะไรขึ้นมาอีกกัน ถ้าเราอยู่กับเดิมๆ

คิดแบบเดิมทำแบบเดิมทุกอย่างมันจะแย่ไปกว่าเดิม
มันไม่ดีกว่าเดิมท่านต้องเปลี่ยนแปลงใหม่บ้าง
นะวันนี้สถานการณ์น้ำก็อย่างที่บอกแล้ว
มันจะค่อยลดลงเรื่อยนะครับถ้ามันมีฝนไม่มีอะไรเข้ามา
มันจะค่อยลดนะแรกมันจะลดช้าหน่อย
วันนี้ก็รวดเร็วขึ้น แล้วก็เมื่อกี้ผมสั่งการ
ลดการระบายน้ำลงไปแล้วนะ การระบายน้ำเนี่ยไม่ใช่ว่า
รถมาระบายปล่อยออกมาเพื่อให้มันท่วม
หรือบ้านบึงสว่างบ้านบึงเขียมผมตั้งใจปล่อย
ไม่ใช่ มันต้องระบาย มันโยงกันหมดอะ
น้ำชีน้ำมูลแล้วก็มาเจอกันอยู่ดี นี่แหละครับ
นายกมนตรีก็เดินทางไปขอนแก่นแล้วก็ช่วงเย็น
ก็เดินทางกลับเข้ามาที่กรุงเทพมนครนะครับ
ส่วนการประชุมคอรมอเมื่อวานตอนเช้านะครับ
ก็มีมติให้พักชำระหนี้เงินต้นแล้วก็ลดดอกเบี้ย
เกษตรกรผู้ประสบอุทธกภัยในพื้นที่ภาคใต้
และจังหวัดประจวบคิริขันปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ทับ สองพันห้าร้อยหกสิบ เพิ่มเติม
โดยให้เพิ่มจำนวนเกษตรกรที่จะเข้าร่วมโครงการจากเดิม
ที่มีเกษตรกรเข้าร่วมโครงการ สองแสนหนึ่งหมื่นสองพันแปดร้อยห้าสิบ ราย เป็น สองแสนหกหมื่นสามร้อยแปดสิบเก้า รายนะครับ
โดยรัฐบาลจะชดเชยดอกเบี้ยในโครงการดังกล่าวร้อยละห้าเป็นระยะเวลา สอง ปีครับ
อกจากนี้ยังมีมติขยายมาตรการการเงินการคลัง
เพื่อช่วยเหลือผู้ประสบอุทธกภัยในปีนี้เพิ่มเติม
จากพบว่าขณะนี้ยังมีน้ำท่วมต่อเนื่อง
โดยจากการรายงานณวันที่ สามสิบ ตุลาคมที่ผ่านมาพบว่ายังมีพื้นที่
ได้รับผลกระทบจากน้ำท่วม ยี่สิบสาม จังหวัด
จึงให้ขยายมาตรการภาษีเพื่อส่งเสริมการบริจาค
เพื่อช่วยเหลือผู้ประสบอุทธกภัยให้ลดหย่อนภาษีได้ หนึ่งจุดห้า เท่านะครับ
ขณะที่มาตรการภาษีเพื่อช่วยเหลือและฟื้นฟูผู้ได้รับผลกระทบจากอุทกภัย
สิ้นสุดในวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคมนี้
ซึ่งจะเว้นภาษีสำหรับค่าใช้จ่ายในการซ่อมแซมอสังหาริมทรัพย์

ระหว่างวันที่ ห้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบ ถึงวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้า
ตามจำนวนที่จ่ายจริงแต่รวมกันทั้งหมดไม่เกิน หนึ่งแสน บาทครับ
และค่าใช้จ่ายในการซ่อมแซมรถยนต์
ตามจำนวนที่จ่ายจริงแต่รวมกันแล้วไม่เกิน สามหมื่น บาท
เมื่อวานหลังประชุมคอรมอลนายมตรีก็ให้สัมภาษณ์

น้ำในพื้นที่บ้านเรามีรุ่มน้ำทั้งหมด ยี่สิบห้า รุ่ม

เจ้าพระยาก็มีเจ้าพระยากับท่าจีน
ตอนกลางและภาคอีสานก็จะมีชีกับมูล
ดังนั้นต้องทำความเข้าใจกับรุ่มน้ำ

บอกปริมาณน้ำเนี่ยไม่แพ้ปีห้าสี่
แต่อยู่ที่การบริหารจัดการที่จะให้ได้รับผลกระทบน้อยที่สุด
รวมถึงการใช้ทุ่งรับน้ำ สิบสอง ทุ่ง
และวันนี้หนึ่งพฤศจิกายนจะมีการเริ่มระบายน้ำจากทุ่งรับน้ำแล้ว
ทั้ง สิบสอง ทุ่งเริ่มที่บางรกรรมที่พิษณุโลกก่อนนะครับ